จะมีประสิทธิภาพที่จะคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปหรือเปล่า

รุ่นกลางราคาล้านนิดๆ
ดูไปแล้วเนี่ยก็มีความน่ารักอยู่ในรูปลักษณ์ของเจ้าแมวดีตัวนี้

หน้าตาก็มีส่วนผสมของ รถหลายรุ่นที่นำมา ดีไซน์อยู่ในรูปทรงของเจ้าแมวดีคันนี้นะครับ
กับความทันสมัยของยานยนต์ไฟฟ้าในยุคใหม่
ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ แล้วเราก็จะเห็น กล้องหน้าติดอยู่ตรงนี้ครับ
ผมดูแล้วนับดูแล้วกล้องเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าห้าจุดนะครับ
จุดนี้หนึ่ง ข้างบนนี้อีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ใต้กระจกมองข้าง
ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ใต้ฝาท้ายสำหรับรุ่นกลาง สี่ร้อย Pro
จะได้ล้อลายเดียวกับรุ่น ห้าร้อย Ultra ก็คือล้อขอบ สิบแปด นิ้ว
แหมชื่อเหมือนคนไทยเลยเนี่ยฮะจิตติ
เวลาวิ่งก็จะลดเสียงการเสียดสีบนถนนได้พอสมควร

แตะที่ประตูเอามือจับก็จะปลดล็อกได้เลย
แต่จะปลดล็อกฝั่งคนขับเฉพาะคนขับเท่านั้น
สิ่งที่คนไทยชอบแต่ไม่ค่อยได้ใช้ครับ
ไม่มีนี่ถึงกับโมโหกันเลยก็คือซันรูฟ บางเจ้าเนี่ยเล่นกันถึงขนาด
Panoramic Roof ก็คือใช้กระจกหลังคาทั้งผืนอย่างที่เพิ่งออกมาก็คือ เอช อาร์ วี
คันนี้เป็นอย่าไปเรียกเลยฮะว่าเป็น panoramic roof เราเรียกมันว่าซันรูฟดีกว่าเพราะเปิดได้
แค่ครึ่งเดียวนะฮะพร้อมกับชิ้นส่วนของตัวกันลม
ซึ่งกันกระแสลมหมุนวนกันเสียงเข้าไปในห้องโดยสารนะครับ เสาอากาศก็
สองพัน ตอนนี้ก็ทำกันมาเกือบทุกแบรนด์แล้วครับ จะเป็นเสาอากาศ
กับเสาโทรศัพท์เสาวิทยุต่างๆในลักษณะนี้
แล้วก็มาดูที่ด้านหลังนะครับ
ก็จะเห็นได้ว่าท้ายเนี่ยมีส่วนของความโค้งมน
เพื่อความสวยงามในการดีไซน์ ไฟท้ายนี่ก็อยู่ด้านบนเลยฮะ
พร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านล่างแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม
ไม่มีปัดน้ำฝนหลัง ถามว่าอยากได้ไหมมันมีความจำเป็นนะฮะ
บ้านเราเนี่ย ฝนแปดแดดสี่ก็คือเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก
การไม่มีปัดหลังเนี่ยทำให้ทัศนวิสัยด้านหลังเนี่ย

ลองมาดูการเปิดฝาท้ายครับ ฝาท้ายแบบ manual คือเป็นฝาท้ายธรรมดานะฮะ
ไม่มีระบบไฟฟ้า ก็ต้องเปิดด้วยการออกแรงยกนิดนึงนะครับ
ก็จะเห็นมีอุปกรณ์ปะยางมาให้ มีสายชาร์จมาให้นะฮะ
ไม่มียางอะไหล่วิธีปิดก็คือเนี่ยฮะมีที่สอดมือดึงลงมา
ไม่มีสวิตช์ไฟฟ้านะครับใช้กดลงมาเลย นี่คือส่วนท้ายของเจ้า
เรามาดูอย่าเรียกว่าเครื่องยนต์เลยฮะ เรียกว่าระบบขับเคลื่อนของ
เจ้ารถไฟฟ้าคันนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอยู่ที่ฝากระโปรงหน้า

วิธีเปิดก็คือนี่ฮะใช้เหล็กค้ำฝากระโปรงกดลงไปตรงนี้
ก็จะเห็นว่ามีแบตเตอรี่แยกขนาด สิบสอง โวลต์ ซึ่งแยกจากแบตเตอรี่หลัก
แล้วก็ที่เห็นอยู่อยู่ข้างบนเนี่ยไม่ใช่มอเตอร์นะฮะนี่คืออินเวอร์เตอร์ตัวแปลงกระแสไฟฟ้า
ซึ่งรับพลังงานกระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เข้ามาแปลง เพื่อที่จะส่งถ่ายไปยังมอเตอร์ขับเคลื่อน
แรงบิดจัดมาให้ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร เพียงพอที่จะใช้งานทั้งขับในเมืองแล้วก็ออกทางไกลต่างจังหวัดนะครับ
ส่วนอัตราเร่งนั้นผมลองทดสอบดู ทำได้ประมาณใกล้เคียงกับ เก้า วินาที
แต่มีบางจังหวะที่ลงสะพานแล้วผมลองกดคันเร่งดูเนี่ยไปได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
จะเห็นได้ว่าทำไมรถไฟฟ้าวิ่งได้ความเร็วไม่สูงเท่ากับรถที่มีเครื่องยนต์
รถที่มีเครื่องยนต์เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นเครื่อง พันห้าร้อย เทอร์โบหรือว่า สองพัน ไม่มีเทอร์โบเนี่ย
วิ่งได้ใกล้เคียง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่รถไฟฟ้าทำอย่างนั้นได้ไหม
ทำได้ครับแต่ทำแล้ว แบตจะร่วงเร็วมาก
รถไฟฟ้าเนี่ยถ้าแบตหมดแล้วเราไม่สามารถไปได้นะสมมุติว่าเนี่ยอยู่ในสภาพที่แบตเหลือน้อย หรือว่าแบตหมด
Slide on อย่างเดียวเลยฮะเข็นก็เข็นไม่ได้เขาห้ามเข็นนะฮะเพราะฉะนั้นในการใช้งานรถไฟฟ้าเนี่ย
หลักสำคัญก็คือคุณต้องคอยมอง ranking หรือ rank ของระดับของแบตเตอรี่กับระยะทางที่สามารถวิ่งได้
แนวคิดของรถไฟฟ้าก็คือ ใช้ความเร็วไม่สูงไปเรื่อยๆ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามกฎหมายที่กำหนด เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาไฟหมดระหว่างทางนะครับ
สำหรับคนที่ขับเร็ว ผมว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ในราคาล้านก็อีก ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย
สำหรับแบตเตอรี่จะวางแผ่นแบตเตอรี่ทั้งหมดไว้ที่พื้นห้องโดยสาร พร้อมกับปิดผลึกเพื่อป้องกันน้ำความชื้นต่างๆ
แบตมีระบบป้องกัน สามร้อยหกสิบ องศาครับ ทั้งป้องกันอุณหภูมิ ทั้งหล่อเย็นแล้วก็รักษาระดับอุณหภูมิให้คงที่ไม่เกิน สี่สิบห้า องศาเซลเซียส
เพื่อ ทำให้แบตใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ดูรูปโฉมภายนอกของแมวดีไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
ทุกระบบพร้อม ปุ่มดับเครื่องยนต์อยู่ทางด้านนี้ครับ ด้านขวาสุดเนี่ยนะครับ
คือโคตรชัดครับ จอ สิบจุดสองห้า นิ้ว เป็นจอมอนิเตอร์กลาง ขนาดจอใช้ระบบสัมผัสฮะ touch screen สั่งงาน
ส่วนจอตรงนี้ เจ็ด นิ้วฮะเป็นจอมอนิเตอร์ของมาตรวัด
ถือว่าทำออกมาได้ใช้งานได้ โอเค เลยนะฮะ ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับดีนะฮะแต่ก็ถือว่าใช้งานได้ขอโทษค่ะ ช่วยพูด
มาทางด้านปุ่มด้านขวามือนะครับ เป็นจุดที่หลายๆคนชอบก็คือ
เบรก จนหยุดแล้วก็เร่งออกตัวโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย นอกจากควบคุมพวงมาลัยเท่านั้นเองนะครับ
วัสดุภายในครับบอกเลยว่าถึงเวลาแล้วที่รถญี่ปุ่นจะต้องหันมามองรถยนต์จากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับว่า
สิ่งที่เขาทำออกมานั้นมันเป็นยังไง
มาดูที่เบาะผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับ
โดยภาพรวมฮะสรุปเลยดีกว่า ผมชอบรูปทรงเขานะ วัยรุ่นบ้านเราเนี่ยมองแล้วแบบโอ้โหมันน่ารักจังเลย
มาถึงการให้คะแนน รูปทรงดูเหมือนเล็กเพราะว่ารถมันอ้วนๆกลมๆป้อมๆแต่ พื้นที่ห้องโดยสารกว้างฮะนั่งสบายเต็มสิบผมให้แปดนะ
ไม่แน่ไม่นอนครับ ส่วนใหญ่จะตกลงมาแล้วก็มีน้ำท่วมขังอยู่บนผิวถนน แม้ว่าเขาจะเคลมมาว่าสามารถวิ่งลุยน้ำได้ในระดับ สามสิบ เซนติเมตรก็ตามแต่ความหวาดเสียวของคนที่ใช้งานของเจ้าของรถ

ในวันนั้นเราจะได้สภาพบรรยากาศอากาศที่เหมาะกับลูกหลานของเราได้มากกว่าทุกวันนี้